ซึ่งขณะนั้นผมมีประชุมสภาอยู่
ต่อมาผมมีหนังสือ ไปถึงทางคุณประจักษ์ชัย นวรัตน์นะครับ
เราดูเอกสารหลักฐานแล้วในการบอกเลิกสัญญา
หลังจากนั้นแล้วทางทนายความของคุณประจักษ์ชัยก็มีหนังสือตอบกลับมา
โต้แย้งในการบอกเลิกสัญญา
เมื่อทางทีมกฎหมายของทางคุณประจักษ์ชัยโต้กลับมา
เราก็เชิญทางตัวน้องอาร์มแล้วก็ครอบครัวไปที่สำนักงาน

ว่าเมื่อมีการโต้แย้งสิทธิ์เกิดขึ้นก็ต้องเป็นต้องใช้สิทธิ์ทางศาล
แต่สิ่งที่เราได้ได้จากน้องอาร์ม

หนูฟ้องอาจารย์ไม่ได้
เนื่องจากเอ่อเขาบอกว่าเขารักอาจารย์

หวังว่าสักวันหนึ่งอาจารย์ประจักษ์ชัยจะเมตตาเขา

วันที่ไปที่สำนักงานหลังจากมีการโต้แย้งเสร็จ

เราก็เอาตามความประสงค์ของน้องอาร์มและแม่
เดี๋ยวคุยกับน้องอาร์มเล่ามันความรู้สึกว่าทำไมถึงไม่ฟ้องอาจารย์ว่ารักอาจารย์อย่างไร
กระทั่งมีข่าวว่าน้องอาร์มไปร้องที่โรงพักวังน้ำเย็น
และถูกเชิญตัวลงมาและมีการทำบันทึกต่างๆ
เหตุการณ์มันเริ่มบานปลาย
เมื่อเริ่มบานปลายปุ๊บเนี่ยเป็นความโชคดีน้องอาร์มได้ทางพี่อัจฉริยะประธานชมรมช่วยเหลืออาชญากรรมเนี่ยเข้ามาช่วย

ส่วนต่างๆแล้วก็ได้มีโอกาสพูดคุยกัน
ก่อนหน้านี้ที่มีโอกาสในการพูดคุยต่างฝ่ายต่างรู้สึก

น้องอาร์มก็กลัวทางอาจารย์ประจักษ์ชัยก็กลัว
ถึงขั้นมีการฟ้องร้องกับคดีขึ้นสู่ศาล
ต่อมาก็มีการพยายามหาทางจุดยุติก็ได้พี่ทางพี่อัจฉริยะ
แล้วก็คณะทำงานได้พูดคุยกัน
โดยมีพี่หนุ่มกรรชัยประสานงานทำอย่างไรให้ทั้งสองคน เข้าใจกัน
ทำอย่างไรสัญญาถ้าน้องอาร์มเห็นว่า
รู้สึกว่าไม่เป็นธรรมทำยังไงขอความเมตตาจากอาจารย์ประจักษ์ชัย

สัญญาที่ที่มีขึ้น ก็มีการปรับแก้ไขใหม่ ยกเลิกสัญญาทั้งหมด
แล้วทำขึ้นมาใหม่ ด้วยความพึงพอใจของทั้งสองฝ่าย
คดีนี้ต้องเรียนกับท่านสื่อมวลชนทุกท่านนะครับ จะเป็นคดีตัวอย่าง
เรื่องตัวอย่าง ที่มันเกิดขึ้นในปัจจุบันในสังคมของเรา
ทำอย่างไรถ้าเราเป็นนักร้องศิลปินนักแสดงถ้าเกิดแบบนี้จะทำอย่างไร
แต่เป็นความโชคดีครับในเรื่องนี้ที่อาจารย์ประจักษ์ชัย ก็ได้เมตตาน้องอาร์ม
ถึงยุติลงได้ด้วยดี ต้องชื่นชมอาจารย์ประจักษ์ชัยจริงๆนะครับในเรื่องนี้
แล้วก็ทางพี่บุญถาวรหรือพี่โถที่พี่อัจฉริยะบอกก็ก็ด้วยความเมตตา
เดี๋ยวผมจะให้น้องอาร์มคุยกับพี่สื่อมวลชนเลยครับว่า
ความรู้สึกหลังจากที่เราเชิญไปที่สำนักงานบอกว่าจะฟ้องไหม
น้องอาร์มบอกว่าไม่ฟ้องลองบอกอะเล่าให้อาจารย์ฟังซึ่งเรื่องนี้ไม่เคยบอกกับใครเลยนะฮะน้องอาร์มเล่าความรู้สึก
ก็ตอนนั้นที่ยัง
ไม่ฟ้องอาจารย์ เพราะว่า หนูก็ยัง รอโอกาสจากอาจารย์ แล้วก็ยังยังเคารพอาจารย์อยู่ ค่ะ
ตอนนั้นก็ รอ
จึงเป็นที่มาของเชิญน้องอาร์มไป
ยังไงหนูก็ไม่อยากฟ้องอาจารย์ เอาไว้ไปสู้คดีแก้ในศาล เนี่ย

ที่ หลังจากรับเรื่องช่วยเหลือแล้ว
ก็มีหนังสือฉบับลงที่สามกรกฎาคมนี้ไม่เคยเปิดเผยมาก่อนเลยนะครับ
ลงนามให้ ทนายความมีหนังสือไปบอกกล่าว

นี่นะครับ ถึงอาจารย์ประจักษ์ชัย
ต่อมาอาจารย์ประชัยก็มีหนังสือโต้แย้งมาครับ
นี่คือใบตอบรับที่จะที่ส่งมาตรงที่เรา
ชัย และอาจารย์ประจักษ์ชัยก็โต้แย้งมา นะครับ
นี่ฮะ สิ่งที่นี้ได้จากเด็กคนนี้ก็คือว่า

และรักอาจารย์ประจักษ์ชัยซึ่งไม่เคยบอกมาก่อน

คือวันนี้ที่เชิญพี่ๆสื่อมวลชนมานะครับ

ทุกฝ่ายมาที่เกี่ยวข้องมานะครับ

ในฐานะเป็นตัวแทนที่ปรึกษากฎหมายของน้องอาร์มชุติมา
ได้ประสานกับทางพี่ประจักษ์ชัยนวรัตน์

โดยผ่านพี่บุญถาวรนะครับ
ซึ่งวันนี้เราได้มีการทำสัญญานะครับ

ซึ่งเป็นการทำสัญญาระหว่างนางสาวชุติมาโสดาภักษ์นะครับ
พี่ประจักษ์นวรัตน์นะครับหรือพี่ประจักษ์ชัยนวรัตน์ นะครับที่เป็น คู่สัญญาทั้งสองฝ่ายนะครับ
โดยทั้งสองฝ่ายนะครับมีข้อตกลงดังต่อไปนี้นะครับ
ทั้งสองฝ่ายตกลงยกเลิกสัญญาจ้างศิลปินนักร้องฉบับ
ลงวันที่ สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะครับ
โดยทั้งสองฝ่ายตกลงร่วมกันว่า
เมื่อยกเลิกสัญญาต่อกันแล้วผลประโยชน์
และค่าตอบแทนต่างๆในการขับร้องเพลงเล่นดนตรี

หรืองานเกี่ยวกับการแสดงของ น้องอาร์มชุติมานะครับ
ให้ถือเป็นของน้องอาร์มชุติมาแต่เพียงฝ่ายเดียว นะครับ ข้อสอง นะครับ
เมื่อยกเลิกสัญญาต่อกันแล้วนะครับ
การแสดงคอนเสิร์ตของน้องอาร์มชุติมานะครับ
จะต้องไม่เอาสัญลักษณ์หรือนำลิขสิทธิ์

ให้การยอมรับว่า คุณประจักษ์ชัยหรือคุณประจักษ์นะครับ
เป็นเจ้าของลิขสิทธิ์เพลงผู้สาวขาเลาะอดีตเคยพังและภาพเก่า
ตามสัญญาโอนลิขสิทธิ์ฉบับลงวันที่ ยี่สิบ มกราคม สองห้าหกศูนย์ นะครับ
ซึ่งมีสามเพลงนะครับโดยถูกต้องและสมบูรณ์ชอบด้วยกฎหมาย
และน้องอาร์มจะไม่ให้สิทธิ์จะไม่ใช้สิทธิ์โต้แย้ง ลิขสิทธิ์เพลงทั้งสามเพลง
ดังกล่าวข้างต้น โดยมีกำหนดระยะเวลา เก้า ปีนะครับ
นับตั้งแต่วันเซ็นสัญญาฉบับนี้เป็นต้นไป
อันนี้เอาทำตามกฎหมายนะครับถ้า การโอนสิทธิลิขสิทธิ์เพลงนะครับ
ถ้าไม่ได้มีการลงระยะเวลาให้ถือว่ากำหนดไว้สิบปี
เนื่องจากคุณประจักษ์ชัยเนี่ยใช้ไปแล้วหนึ่งปี จึงเหลือสัญญาอีกเก้าปีนะครับ
ข้อสี่ นะครับ
คุณประจักษ์ชัยนะครับ ยินยอมให้น้องอาร์ม ร้องเพลงทั้งสามเพลงนี้ได้นะครับ
โดยได้รับค่าตอบแทนจากผู้อื่นได้นะครับ
ยกเว้นน้องอาร์มจะไปออกเทปใหม่นี่ไม่ได้นะครับ
ต้องได้รับความยินยอมจากคุณประจักษ์ชัยก่อน
โดยสามารถร้องเพลงทั้งสามเพลงนี้ได้นะครับ
ข้อห้า นะครับ
ทั้งสองฝ่ายตกลงกันว่า เมื่อครบกำหนดสัญญาตามข้อสามก็คือเก้าปี
สิ้นสุดลง เพลงทั้งสามเพลงจะตกเป็นลิขสิทธิ์ของน้องอาร์มแต่เพียงผู้เดียว

จำหน่ายหรือโอนสิทธิ์เพลงตามสัญญาในข้อสามก็คือ
ทั้งสามเพลงนะครับให้บุคคลภายนอก

เป็นส่วนหนึ่งในการโอนสิทธิ์ให้กับผู้อื่นได้ด้วยนะครับ
ซึ่งน้องอาร์มต้องรับรู้แล้วก็ถือว่าสัญญาฉบับนี้มีผลตามกฎหมายเช่นเดียวกันนะครับ

ตกลงที่จะไม่ติดใจดำเนินคดีนะครับ

แล้วก็มีการยื่นฟ้องทั้งศาลแพ่งและศาลอาญา

โดยจะต้องไปทำการถอนฟ้องทั้งหมด
ภายในเจ็ดวันนับจากวันที่มีการทำสัญญาฉบับนี้
และไม่ติดใจที่จะใช้สิทธิ์เรียกร้องใดๆต่อกันอีกต่อไป

ฝ่าฝืนประพฤติผิดตามสัญญาฉบับนี้นะครับ

ทั้งสองฝ่ายตกลงจะไม่มีการ
ให้บริวารให้สัญญาต่อกันว่าจะไม่กระทำการใดๆ
อันเป็นการก่อให้เกิดความเสื่อมเสียต่อชื่อเสียงเกียรติยศ
และทางทำหาได้ซึ่งกันและกันนะครับ

หากมีการผิดนัดและละเมิดข้อตกลงตามสัญญา
ตามบันทึกข้อตกลงแนบท้ายสัญญานี้

อันไม่อาจตกลงเจรจากันได้ด้วยดี
คู่สัญญาทั้งสองฝ่ายตกลงยินยอมให้นำข้อพิพาทดังกล่าว
มอบหมายพี่สงกรานต์อัจฉริยทรัพย์นะครับ

ทนายความของคุณประจักษ์ชัยนะครับ
ร่วมกันพูดตีความวินิจฉัยข้อกฎหมาย
ข้อขัดแย้งข้อพิพาทเพื่อหาทางยุติปัญหาที่เกิดขึ้น
ทั้งหมดนี่คือข้อตกลงในสัญญาฉบับนี้นะครับ
เดี๋ยวพี่ๆสื่อมวลชนถ่ายได้นะครับ
แต่ว่า อันนี้คือเป็นข้อตกลงทั้งสองฝ่ายก็คือ
เป็นการที่คุณประจักษ์ชัยนะครับ
ครับ ต้องขอบคุณมากๆเลยเชิญพี่ประจักษ์ชัยฮะ แล้วก็ นะครับ เดี๋ยวผมจะให้เซ็นสัญญากันต่อหน้าพี่ๆสื่อมวลชนนะครับ
ต่อหน้าท่านรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลนะครับ

นะครับ อย่างนี้ครับว่า
ในประเด็นข่าวที่ผ่านมา
นะครับ ก็ในวงการเพลงก็เป็นห่วง
ต้องกลับขอบพระคุณนะครับพี่ๆทีมงานทุกท่านนะครับ
ที่ให้ได้มีวันนี้เกิดขึ้นด้วยด้วยระยะเวลา
ประมาณสัก ห้าหก เดือนที่ผ่านมานี่ก็
เป็นความรู้สึกที่ไม่สบายใจทั้งทางค่าย
แล้วก็ทั้งน้องอาร์มด้วยนะครับ
ที่จริงเราไม่เคยปิดกั้น บรรยากาศในการพูดคุย
ไม่เคยปิดกั้นทุกครั้งทุกสื่อ

เราก็มีเจตนาที่จะไม่อยากฟ้อง
ไม่อยากให้เป็นประเด็นถึงขนาดนี้นะครับ
แต่ด้วยความที่ว่าเกมมันไหลมานะครับ
ทุกคนก็ต้องปกป้องสิทธิในข้อกฎหมาย
ในเชิงการต่อสู้ในในทางคดี

ก็ต้องกราบขอบคุณทั้งรายการโหนกระแสพี่กรรชัยนะครับ
ทั้งนายกสมาคมเพลงด้วยพี่นกบุรพัฒน์
ทั้ง ที่วัดไผลล้อมวันนั้นนะครับ
เกิดการพูดคุยครั้งแรกกับพี่อัจฉริยะ

สถานการณ์ก็เริ่ม ผ่อนคลายนะครับ
แล้วก็มีการพูดคุยกันมาตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา
ก็ต้องกราบขอบพระคุณ พี่ๆทุกท่านนะครับ

นักเพลงแห่งประเทศไทยพี่นกบุรพัฒน์นะครับ
ทั้งพี่อัจฉริยะพี่สงกรานต์ทั้งท่านทนายด้วย
แล้วก็พี่ๆสื่อมวลชนทุกท่านเลยนะครับที่ให้ความสนใจ
ต่อจากนี้ ในการฉีกสัญญานะครับ
ที่จริงเราก็ถามว่าเรารู้สึกเสียดายไหม
ในความรู้สึกที่เราเป็นคนสร้างคนปั้น

ทั้งพ่อทั้งแม่วันนี้มาทุกครบนะครับ

สิ่งที่ผมอยากพิสูจน์ต่อจากนี้ก็คือ
ความเป็นครู ความเป็นอาจารย์ ความเป็น ลูกพี่พูดง่าย
วันที่ผมเรียกน้องมาวันแรก

ทุกเหตุการณ์เด้งขึ้นนะครับหน้าเฟซเมื่อย้อนหลังไปสองปีที่แล้ว
วันนี้เราอยู่ที่อัตตปือเพิ่งข้ามฝั่งมา
เราดีใจนะครับแล้วสร้างกันมาวันนี้
แต่ว่าด้วยวาสนาด้วยบุญ

วันไหนเรายังกินข้าวกันได้
น้องก็ยังเป็นคนที่เรารัก
คิดว่าน่าจะได้มีโอกาสได้ร่วมงานกัน
ไม่อยากจะใช้บรรยากาศของการทะเลาะเบาะแว้ง
เอา ผู้สนับสนุน เอฟ ซี มาด่าทอกัน
เราไม่อยากให้แฟนเพลงที่เราสร้างกันมาด้วยกัน
ทั้ง เอฟ ซี น้องอาร์ม เอฟ ซี ไหทองคำ เอฟ ซี ลำไย

สวรรค์ให้เรามาเจอกันสามคน
น้องคนหนึ่งอยู่บึงกาฬลำไยอยู่ร้อยเอ็ด

แต่สิ่งที่ผมเป็นคนกล้าคิด
กล้าฉีกกล้าคิดบ้าๆบอๆ
ก็เป็นในห้างในยุคที่โซเชียลกำลังเบ่งบาน

อาจจะเป็นบทเรียนที่ราคาแพง

คนสุดท้ายที่โดนด่าทอมากมายไม่เป็นไร

สักวันหนึ่งทุกคนจะเข้าใจ
ก็ฝากไว้ว่ายังรักน้องอาร์ม
ยังให้ความเมตตานะครับ

ไม่มีใครรู้เท่ากับประจักษ์ชัยแล้วก็อาม
เหตุผลจริงๆก็กลับมาทบทวนครับ
ความโมโหโทโสบันดาลโทสะ

ทุกคนก็ถ้ามีแต่ความอาฆาตมาตร้ายกัน

ไม่มีใครว่ากลัวคดีนั่นกลัวคดีนี้
ผมก็ไม่ได้มีบาดแผลอะไรในสังคม

เพราะส่วนมากจะเป็นหนี้สินเยอะ

ไม่มีคำว่ากลัวเกรงคดีคดี
คิดถึงอย่างเดียวคือคิดถึงความดีแค่นั้นเอง
มีพระมาบอกมาเตือนมาสอน
ผบชนท่านก็มาเป็นสักขีพยาน
ผมอยู่ในวงการเพลง ผมก็ต้องฟังนายกสมาคมเพลง
ผมต้องเดินต่อน้องอาร์มก็ต้องเดินต่อครับ
ทุกคนต้องทำงานดังแล้วต้องทำงาน
ต้องหาชื่อเสียงจากการดังนี้
ต้องหาเงินต้องหารายได้จากตรงนี้ไป
ช่วยเหลือครอบครัว สู้กันไปก็ไม่มีประโยชน์
ว่าใครชนะไม่มีใครฉลองหรอกครับวันนี้
ถามว่าอาร์มชนะเหรอครับถามว่าประจักษ์ชนะเราได้อะไร
เจ็บปวดทั้งคู่ ผมยอมนะครับ
ให้สังคมบอกว่าผม เป็นสัญญาธาตุนะครับ
ไม่ไม่เอาไม่มีรักรักกันนะโอเคนะครับ
ก็ยังไปช่วยงานอาจารย์ประจักษ์ชัยอยู่นะครับ
เดือนละประมาณห้าคิว แบ่งเวลาไปช่วยอาจารย์ประจักษ์ชัยอยู่
นะครับ ประมาณอีกประมาณอีกนานนานนะครับ

ทางทนายบุญถาวรจะคุยนิดนึงแล้วก็เดี๋ยวให้ท่าน
ท่านรองที่มาร่วมสังเกตการณ์ได้สรุปนิดนึงก็ได้ครับท่านรอง
ครับกลับเรียนท่านรองผู้บัญชาการแล้วก็

ครับไม่อยากให้บอกว่าฉีกสัญญานะครับ
สัญญาไม่โดนฉีกหรอกครับ อยากให้เป็นว่า
คู่กรณีทั้งสองฝ่ายสมัครใจเลิกสัญญาดีกว่า
ถ้าใช้คำว่าฉีกสัญญาเนี่ยมันดูไม่ค่อยดีนะครับ
ก็ประเด็นที่ทางผมได้รับ
เนื่องจากระยะเวลา หก เดือนที่ผ่านมา
ไม่มีการเจรจากันที่เป็นกิจลักษณะนะครับ
เมื่อคู่สัญญาขัดแย้ง
เรื่องข้อสัญญาที่เกิดขึ้นมีการตีความไปหลากหลาย
ทำให้นักกฎหมายในประเทศไทยนะครับ
มีความสนใจในคดีนี้มากพอสมควร

มีทางเดียวที่จะทำให้คดีนี้ยุติได้
ดังนั้นก็คือต้องยื่นฟ้องคดีต่อศาล
ศาลเท่านั้นครับจะเป็นคนชี้ว่าสัญญาเป็นธรรมหรือไม่เป็นธรรม
เราจะไม่กลับไปตรงจุดนั้นครับว่าเป็นธรรมหรือไม่
ทุกคนอยู่ในสื่อนะครับสัญญาต้องเป็นสัญญา
เสี่ยวฮักผมนี้กับน้องอาร์ม
มีข้อพิพาทกันสุดท้ายสามารถคุยกันได้

สัญญาเลิกกันได้โดยหนึ่งผลของกฎหมาย

สองโดยคู่สัญญาเนี่ยแสดงเจตนาร่วมกัน

ไม่อยากให้ขอใช้คำว่าฉีกนะครับ
ก็เป็นเรื่องดีครับที่ผมสามารถเข้ามาทำให้เพื่อนรักผมคนหนึ่ง
ลำบากใจมากครับกับการใช้วิชาชีพของทนายความ

แต่ด้วยความเพื่อให้สังคมเดินหน้าไปได้
อาจจะไม่ถูกต้องแต่อาจจะถูกใจ คนไทยทั้งประเทศ

น้องอาร์มซึ่งเป็นคนบ้านเดียวกับผมนะครับบึงกาฬ
หลายคนคงติดตามการไลฟ์สดของผม
ผมไม่มีเจตนาอื่นใดครับ คืออยากให้สังคมเนี่ยสงบสุข
การบอกเลิกสัญญาหรือว่าอะไรยังไงอนาคตนะครับ มันคนละกรณี
อยากว่าอยากให้มองว่าไม่ใช่การเลิกสัญญาทาส สัญญามันทำโดยถูกต้อง
ชอบด้วยกฎหมาย แต่เป็นกรณีว่าการอยู่ด้วยกันแล้ว นะครับ
ไม่ สมัครใจที่อยู่ต่อไป ก็เป็นกรณีว่าคู่สัญญาทั้งสองฝ่ายนะครับ
มาพูดคุยกันตกลงกันเลิกสัญญากันนะด้วยความยินยอม
จะเป็นการที่ดีมากวันนี้ต้องขอบคุณทุกท่านนะครับ
ขอบคุณพี่อัจฉริยะ และขอบพี่สงกรานต์
คือก็ไม่อยากให้คดีนี้ยืดเยื้อไปนะครับก็เป็นที่สนใจของพี่น้องประชาชน
ถ้าหากปล่อยไป ก็เกิดความเสียหายทั้งสองฝ่าย นะ
เมื่อทางเรานะครับ ก็เต็มที่ให้เต็มที่ทุกอย่างนะครับ
วันนี้ก็ต้องขอบคุณทุกท่านขอบคุณท่านรองด้วยครับ
ที่มาเป็นสักขีพยานครับขอบคุณครับ อืม ขออนุญาตถามย้อนเมื่อสักครู่นี้นะคะ ที่ถามเรื่องน้องอาร์มจะต้องไปช่วยงานห้าคิวเนี่ย อันนี้คืออยู่ในสัญญาหรือว่า
พี่ข่าวเรื่องน้องอาร์มก็ต้องไปด้วยการถ้าเกิดเนี้ยอันนี้ขึ้นในสัญญาณหรือว่า
คือเป็นเรื่องของการทำธุรกิจนะครับ
ก็คือน้องอาร์มนะครับ ก็คือคุณประจักษ์ชัยนะครับ
ต้องจ่ายค่าจ้างนะครับตามเลสของน้องอาร์มเช่นเดียวกัน
ก็หมายถึงว่านะครับคุณประจักษ์ชัยติดต่อน้องอาร์มไปแสดง
ก็คือเป็นเรื่องของธุรกิจนะครับซึ่งต้องจ่ายค่าตอบแทนหลังจากสิ้นสุด
อันนี้คือเหมือนการทำธุรกิจร่วมกัน แต่เนื่องจากว่าเป็นลูกศิษย์กับอาจารย์มาก่อนนะครับ
ตรงนี้เราก็เลยให้น้องอาร์มเป็นผู้ตัดสินใจนะครับและเดี๋ยวเราให้น้องอาร์มอธิบายได้นะครับ
เพราะว่าตรงนี้คือไม่ได้เป็นสัญญานะครับแต่เป็นส่วนหนึ่งที่เป็นสัญญาทางใจ
ที่ลักษณะคือก็ตอบแทนบุญคุณนะครับ ส่วนหนึ่งที่ให้อาจารย์ประจักษ์ชัยด้วยนะครับ
ปีเจ็ดเดือนพี่อาจจะจะให้น้องอาร์มแถลงเองใช่ไหมครับ

นับจากวันนี้ไปต้นไปและจากเลิกสัญญาครับ น้องอาร์มก็จะไม่สังกัดค่ายอื่นหรือค่ายใดนะครับ
ก็จะเป็นอิสระหลังจากผ่านพ้นสองปีเจ็ดเดือนไปแล้ว
น้องอาร์มชุติมาถึงจะพิจารณาในการที่จะไปสังกัดค่ายหรือตั้งค่ายเพลงตัวเองนะครับ
นี่จะให้น้องอาร์มคุยกับพี่น้องประชาชนทั้งประเทศเองครับ
ค่ะก็ยืนยันคำเดิมว่าหนูอยากได้อิสรภาพค่ะ
ก็ในสัญญา สอง ปี เจ็ด เดือน หลังจากวันนี้เป็นต้นไป
ก็ยืนยันคำเดิมค่ะว่าจะไม่เซ็นสัญญากับค่ายอื่นๆ
แล้วก็ แต่ละเดือนนะคะเดือนละห้าคิว
หนูก็ จะทำงานร่วมกันกับทาง อาจารย์นะคะ เรื่องค่าจ้างส่วนแบ่งเนี้ยค่ะตกลงกันหรือยังคะว่าแบ่งน้องยังไงห้าสิบ อย่างนี้เดี๋ยวให้น้องอธิบายให้ฟัง
อันนี้เป็นเลสของทางน้องอาร์มกับทาง ทางผู้จัดการที่เขาตกลงราคากันเองนะครับ
ซึ่งอันนี้ต้องบอกว่าเป็นราคาราคาตลาดทั่วไปนะครับ
ไม่ได้ไม่ได้กำหนดว่าต้องตายตัวนะครับ
ขึ้นอยู่กับว่าไกลหรือใกล้นะครับ
ไม่มีผลเพราะว่ากฎหมายปปงนะครับตามมาตราสามเจ็ดสวิสามเจ็ดตีนะครับ
ถ้าหากว่ามีการหลีกเลี่ยงเสียภาษีเกิน สิบ ล้านบาทต่อปีนะครับ

อธิบดีกรมสรรพากรมีหน้าที่ต้องรายงานไปยังคณะกรรมการธุรกรรม
ก็คือปปงตามกฎหมายฉบับใหม่ของประมวลกฎหมายรัษฎากรนะครับ
ดังนั้นเนี่ย ถือว่าเราทำหน้าที่เสร็จสิ้นแล้ว
ต่อไปเป็นหน้าที่ของอธิบดีกรมสรรพากร
ในการดำเนินการนะครับตรวจสอบเรื่องของการเสียภาษีนะครับ
ผมในนามของฝ่ายกฎหมายของบริษัทไหทองคำนะฮะ
ค่ายเพลงของเราเนี่ยได้มีการจัดทำการยื่นภาษีประจำปีทุกปีนะครับ
ส่วนน้องลำไยไหทองคำก็มีการยื่นถูกต้องทุกอย่างนะ
การที่พี่อัจฉริยะประธานชมรมเหยื่ออาชญากรรมไปยื่นให้ตรวจสอบ
ก็เป็นเรื่องดีครับเพื่อให้สังคมได้รับรู้ว่า
เราก็ยินดีครับระหว่างนี้ก็มีการพูดคุย

เบื้องต้นก็ได้รับคำตอบจากทางท่านสรรพากรว่า
เอกสารที่เรายื่นไปก็ถูกต้องทุกอย่างครับขอบคุณครับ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
ตั้งแต่ปีก่อนนะแล้วก็ปีนี้ก็ครึ่งปีก็เสียแล้วครับก็ไม่มีปัญหาอะไรครับ
ตอนนั้นเป็นภาษีบุคคลธรรมดานี่แหละครับก็รับบัตรประชาชนนี่แหละครับอ่าครับ
หักหน้าที่จ่ายเลยครับเพราะว่าตอนนั้นค่ายอินดี้ก็เป็นอย่างนี้หมดทุกประเทศนะครับ
ทุกคนในประเทศนะครับ ไม่มีใครมาจดบริษัทก่อนว่าจะดังนะครับ
ก็ลง YouTube กันเล่นเล่นหัวหัวกันไป มีคอนเทนต์มีอะไรก็เหมือนกับอ่ารายการต่างๆ เด็กที่เป็นเน็ตไอดอลนะครับ
พอมีกระแสมาปุ๊บมีคนกล้าจ้างงาน จ้างงานเนี่ยถ้าเราไปปิดวิกหรือไปปิดสังกะสีเองเนี่ย
มันก็เป็นเงินสด ปกติใช่ไหมครับก็จ้างไปห้าพันหมื่นก็ว่าไป
เราก็ต้องไปจดบริษัทครับทีนี้ไม่มีใครคิดว่ามันจะดังหรอกครับ
ถ้าคนคิดว่าจะดังเพลงก็ไม่ซื้อเพลงละหมื่นครับเพลงละแสนก็ซื้อครับ
แต่ถามว่าซื้อแล้วไม่ดังคืนได้สักครึ่งไหมก็ไม่ได้ครับเหมือนซื้อลอตเตอรี่ครับ
ฉะนั้นมันก็มันเป็นก็เรื่องธรรมชาติของวงการ อันนี้ก็ก็ไม่มีอะไรต้องกังวลครับ
ในประเด็นนั้นนะครับที่จริงก่อนที่น้องจะมาถึงจุดนี้เนี่ย

มันเป็นการสร้างโปรไฟล์มันเป็นการคือน้องเนี่ยเริ่มที่จะมีกระแสหลังจากเมื่อปีที่แล้วเนี่ยนะครับ
เมื่อต้นปีมาเนี่ยที่ที่แยกฉีกออกไปจากน้องลำไยแล้วก็เริ่มมีตัวตนมีแบรนด์ของตัวเอง
ราคาก็จะเริ่มดีดครับแต่ก่อนราคามันยังเรียกไม่ได้ครับ
การสร้างไม่ได้สร้างว่าสัญญา สี่ห้า ปีเนี่ยเขาไม่รู้หรอกว่าคุณจะดังเพลงไหน
ถ้ารู้ว่าจะดังเพลงแรกเอาโป้งเลย ถ้าไม่ดังเลิกกันเนี่ยมันมันสามารถเขียนคุมไม่ได้เพราะการลงทุนนะครับ
ฉะนั้นก่อนที่จะมาถึงวันนี้ครับราคายังไม่เป็นเรื่องเป็นราว
ยังฟิกไม่ได้ว่าราคาน้องอยู่ที่ สามหมื่น พร้อมแบรนด์ สี่หมื่นห้าพัน
หรือบางทีเราไปงานหมื่นหนึ่งก็ต้องไปนอนดีกว่านอนอยู่บ้านเออ
ถ้างั้นไปร้องกับลำไยนะถ้าน้องไม่ได้ขึ้นก็กลัวว่า
เออน้องจะว่างอยู่บ้านก็ต้องเอาไปขึ้นด้วยกันเพื่อสร้างโปรไฟล์

วันนี้มูลค่าเพิ่มของอาร์มชุติมา

อยู่ตามกองฟางตองท้องไร่ท้องนา

แต่วันนี้น้องมีมูลค่าแล้ว

กว่าจะมีค่าใช้จ่ายเนี่ย

ก็ รวมรวมรวมค่าใช้จ่ายจากในห้องยูทูบหรือยังคะ

อิสรภาพค่ะ

ก็อยากให้ว่าในภาวะที่น้องอาร์มยังไม่ดังนะครับ
วันนี้ก็คงคิดว่าดังกว่าน้องลำไยน้องอายเรานะครับ
ปีหกเดือนก็คงครึ่งหนึ่งของสัญญาห้าปี
ความเป็นธรรมวันนี้หายทองคำนะครับ
ก็ได้คืนกับน้องอาร์มไปแล้วนะครับ
ก็อยากให้พี่น้องสื่อมวลชน ให้ความเห็นใจกับทางค่ายเราด้วยนะครับ
ว่าณเวลานี้จุดนี้น้องอาร์มก็ คงที่จะไปกอบโกยผลประโยชน์
หรือว่ารายได้หลังจากที่ ยกเลิกสัญญาไปนะครับ
ทางเราก็ไม่ได้จิตใจที่จะไปเรียกร้องส่วนแบ่ง สามสิบเปอร์เซ็นต์ จากน้องอาร์ม
ประโยชน์ต่างไม่ว่างานแสดงหรืองานโชว์ตัว

ตรงนี้ก็เป็นว่าวินวินขอบคุณครับ
ทำงานแบบกอบโกยอย่างเดียวคงทำงานตามปกติวิสัยนะครับ
เรียนเชิญท่านท่านรองเอ่อมาสังเกตการกล่าวเล็กน้อยครับ
ครับเรียนพี่น้องสื่อมวลชน แล้วก็ท่านทนายสงกรานต์ทนายอิสระ
และท่านถาวรและท่านประจักษ์ทุกท่านนะครับ
ก็ผมมาในฐานะสักขีพยานครับก็รู้สึกยินดีครับที่ทั้งคู่ครับ
สามารถที่จะเจรจาตกลงกันด้วยดีนะครับก็ถือว่าเป็น วินวินทั้งคู่นะครับ
ไม่มีใครเสียนะครับได้ทั้งคู่นะครับก็อยากให้ ทั้งสองฝ่ายยังปรองดอง
ยังรักกันเหมือนเดิมนะครับมีอะไรยังคุยกันได้อะไรเช่นเดิมนะครับ
สักวันหนึ่งอาจจะมาร่วมงานอีกก็ได้นะครับไม่แน่นะครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่มีการทำสัญญากันในวันนี้ครับก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับ
ที่ทั้งคู่จะได้ ไม่มีการบาดหมางใจกันไม่ทะเลาะกันนะครับ
การฟ้องร้องไปไม่ทั้งคู่ไม่มีอะไรดีขึ้นนะครับ
ไม่มีฝ่ายใดชนะไม่มีฝ่ายใดแพ้ แต่ถ้าฟ้องแล้วเนี่ยครับ
มีฝ่ายชนะฝ่ายแพ้มันก็ไม่ดีนะครับ
การตกลงวันนี้ถือว่าเป็นการชนะทั้งคู่นะครับทั้ง win-win ทั้งคู่นะครับ
ขอบคุณพี่น้องสื่อมวลชนนะครับ ขอบคุณทางท่านทนายความทั้งสองฝ่าย
ท่านอาจารย์ประจักษ์นะครับที่ท่านมีความเมตตาธรรมนะครับ
อยู่ในตัวเองนะครับ มีสติมีอะไรต่างเหล่านี้นะครับ
ขอบคุณน้องอาร์มนะครับที่ยังมีอนาคตอีกไกลนะครับ
ที่จะต้อง มีความก้าวหน้าไปมากกว่านี้นะครับ
อายุ สิบเจ็ด ปีสามารถแต่งเพลงได้ดังขนาดนี้

ญาอยู่ครับและทั้งฝ่ายดีได้มีการเซ็นสัญญาในนี้ครับ
อยากรับใจจะขาด คิดถึงแล้วก็ยังทุกภาพที่มันเด้งขึ้นมาก็เป็นความทรงจำ
ไม่เป็นไรครับมีโอกาส ก็ค่อยว่ากันครับอยู่ที่น้องครับ
อ่าเสร็จสัญญาแป๊บหนึ่งครับพี่ไปจากไทยเสร็จสัญญาแป๊บหนึ่งครับ

รีบไหม รีบไหมถ้ารีบเอาตรงนี้ก่อนถ้าไม่รีบ มั่วเลย ถ้าไม่รีบ
คือยังไม่ได้ความรู้สึก

โปรดติดตามตอนต่อไป
ตอนต่อไป

ครับ

ตอนต่อไป
ตอนต่อไป

ตอนต่อไป

ข้างหลังยังไม่ได้ข้างข้างไม่ได้
เอ้ยอาร์มไม่มีเรือ
ครับ
ข้างข้างไม่ได้ข้างข้างไม่ได้
ข้างข้างไม่ได้ข้างข้างไม่ได้
ข้างข้างไม่ได้ข้างข้างไม่ได้
ข้างข้างไม่ได้ข้างข้างไม่ได้
ข้างข้างไม่ได้ข้างข้างไม่ได้
ข้างข้างไม่ได้ข้างข้างไม่ได้
ข้างข้างไม่ได้ข้างข้างไม่ได้
ข้างข้างไม่ได้ข้างข้างไม่ได้
อกสารหน่อย โชว์เอกสารหน่อยค่ะ ยื่นเลยค่ะ ยื่นโชว์
อ่าโอเค ยืนทุกคนเลยก็ได้
ภาพจะได้สวย

ขอมองตรงกลางนะคะ

Backdrop ดีไหมครับ ขอบคุณครับแล้ว

ขอขอบคุณหน่อยนะคะ

ชิดให้หน่อยครับ
พร้อมครับหนึ่งสองสาม

ขอกล้องนี้นะคะค่ะหนึ่งสองสามเออทำไมคะสองสาม

ขอบคุณค่ะ ได้ได้
ไม่ไม่อันนี้เป็นคลิปเดี๋ยวยังไงใช้ภาพภาพ

แป๊บนึงค่ะแป๊บนึงค่ะพี่ โอเคขอบคุณค่ะ
พี่มินถ่ายหมดเลยขอด้วยนะ ใช่ใช่

เอาไมค์ออกให้หน่อย เอ่อโทษนะครับเอาใหม่นะครับ ท่าน
นั่งก่อนนะน้องอาร์มนั่ง

ขอรูปนี้แล้วก็เอาเอาที่ที่สัญญาวางไว้ต่อหน้าคู่นี้แล้วกันนะครับ

ครับ ไม่ครับพี่โด โอเคนะครับ

รูปนี้จะใช้นะครับ
นะคะข้างหน้าหลบเลยค่ะขออนุญาตข้างหลังค่ะ ค้างไว้นะคะข้างหลังยังไม่ได้ค้างไว้เลยค่ะ ไม่ได้ค่ะ
อ้าวข้างหน้าเปิดเลยครับ เปิดทางด้วยครับ อะเซ็นค้างไว้
เลยครับ ขอเซ็ตค้างไว้นิดนึงครับ สักครู่นะครับอย่าเพิ่งนะอย่าเพิ่งนะขอกล้อง กล้องนี้หน่อยค่ะกล้องนี้นะคะกล้องนี้นะคะ
ค่ะกล้องนี้นะคะหนึ่งสองสามนี่นะคะ
กล้องด้วยครับ
ขอขอบคุณหน่อยนะคะ
เอาอัน ยกมือไหว้
ผมลูกผมผมลูกผมเออ ท่านรองครับ
ขออนุญาตกล้องนี้ครับ
ขออีกนะ
เสร็จแล้วขอจับมือกันสักหน่อยได้ไหม น้องอาร์มกับนายห้าง จับมือกันหน่อยค่ะอ่าโอเค ขอกล้องนี้หน่อยนะคะหนึ่งสองสามมองกล้องนี้นึงค่ะน้องอาร์มขอบคุณค่ะ โอเคขอบคุณค่ะ วันนี้ขอบ
คุณพี่ขอบคุณผู้ใหญ่ทุกๆท่านนะคะ